ปังไม่แพ้กันก็คือแยมมัธิราค่ะคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยนะว่าเรื่องงานเนี่ยก็มีให้เราได้ติดตามอยู่ตลอด
ส่วนเรื่องความรักถึงแม้ว่าจะไม่หวือหวา
แต่ก็หวานอยู่ไม่น้อยนะคุณผู้ชมนะ
สำหรับน้องแยมนะคะเมื่อวันก่อนเราเจอเธอที่ไหนรู้ไหม
เจอในซูมจ้าคุณผู้ชมนี่

เพชรฆาตจันเจ้ากับเกรทวรินทร

โอ้โหบอกเลยนะว่าการแสดงจัดเต็มมากเวอร์
ฉันแอบดูไปนิดนึงดูแบบคอมเมอดี้เปลี่ยนลุคน้องไปเลยนะคะ

แยมยังได้แง้มเรื่องหัวใจให้ฟังด้วยว่า
กับหวานใจไฮโซโบ๊ทเผลอแป๊บเดียวคบกันมาสองปีแล้วนะคะ
คู่นี้เขาบอกว่ารักเกิดเพราะโควิด
มันก็ระยะเวลาไล่เลี่ยกับช่วงที่โควิดมานะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าเจอกันช่วงนั้นพอดีก็ประทับใจกัน
แล้วก็ฝ่ายชายเนี่ยเสมอต้นเสมอปลาย
แถมยังเข้ากับคุณแม่ของเธอได้ดีด้วย
และที่สำคัญต่างฝ่ายต่างเข้าใจงานของกันและกันดีมาก

แต่เห็นความรักลงตัวแบบนี้แฟนก็เลยตั้งคำถามว่าเออ
แยมดูไม่ค่อยเปิดตัวกับความรักครั้งนี้เลยล่ะ

เดี๋ยวเราไปฟังคำตอบจากน้องแยมกันเลยค่ะ
คือหนูไม่ได้ตั้งที่จะปิดหรือเปิด
แต่แค่ว่าก็ตามสถานการณ์วันเกิดหรือเอ่อปีใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันแล้วแต่จริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้เปิดแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปิด
คือถ้าใครที่ตามแยมจริงๆก็จะเห็นว่าบางทีแยมก็ลง story อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

แต่ก็แบบไม่ได้มีโอกาสลงรูปอาจจะไม่สวย
ยังอาจจะรู้สึกว่ารูปไม่สวยอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่ได้อยากลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็ถ้าเป็นวันพิเศษอย่างเช่นวันเกิดเขาที่ผ่านมาหนูก็ลง
แต่บางทีหนูก็จะ มีรูปแบบซ่อนๆไว้อยู่แบบว่า อืม

นี่คุณผู้ชมการไม่ได้ลงรูปคู่กันไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่รักกัน
เขาอาจจะหวานกันอยู่หลังบ้านเราไม่รู้ก็ได้ถูกไหม